ความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับได้แจ้งจำนวนนักกิจกรรมครับที่ถูกจับกุมไป
เฉพาะเมื่อวานนี้มีทั้งหมดหกคนด้วยกัน

ตามที่เวลาที่ถูกจับกลุ่มไป
ไปเริ่มดูกันที่สักประมาณบ่ายสองสิบนาทีกันก่อนนะ
ตำรวจจับกลุ่มนายกรกฎแสงเย็นพันธ์หรือว่าปอครับ
คนนี้ก็เป็นนักกิจกรรมกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย
จับที่บริเวณถนนประหลโยธินซอยสาม
ต่อมาสักครับนะสักประมาณห้าโมงเย็นยี่สิบนาที
ตำรวจได้ไปจับกลุ่มนายวสันกล่ำถาวรได้ที่ย่านบางกอกน้อย
โมงเย็นสี่สิบเจ็ดนาทีครับ
นายศิรพบพุ่มพึ่งพุทธนักศึกษากลุ่มมสว
แต่ว่าถูกตำรวจนอกเครื่องแบบไปเฝ้าอยู่หน้าบ้านตลอดเวลา
สุดท้ายตัดสินใจแสดงตัวกับตำรวจ
ตำรวจก็เลยแสดงหมายจับและควบคุมตัวไป หนึ่งทุ่มยี่สิบแปดนาที
ทนายความที่ติดตามให้ความช่วยเหลือด้านกฎหมายแจ้งมาว่า
ทางด้านของนายนวัดเลี้ยงวัฒนาบัณฑิตจากศิลปากร
ถูกตำรวจจับไปอีกหนึ่งราย
ส่วนสองรายสุดท้ายตามที่รายงานไปจับกลุ่มตอนสองทุ่มกว่า
คือไม้มรยองหรือว่าพานุพงศ์จาดนอกแล้วก็นัชนนพยักพันธ์ครับ
ทั้งคู่อยู่ด้วยกันในรถถูกตำรวจนอกเครื่องแบบ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบและจับกลุ่มได้ซอยรามคำแหง
นอกจากนี้ในช่วงค่ำครับสารได้ออกไหมจับแก่นำและผู้ร่วมชุมนุมอีกห้าคน
ฝ่าฝืนการชุมนุมหรือมั่วสุมกันเกินห้าคนขึ้นไปที่แยกประทุมวันวันที่สิบหกตุลาคม
ก็มีนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์อดีตสสแพร่ของพักเพื่อไทย
นายอัตภพลบัวพันธ์แก่นำประชาชนปลดแอบอีสาน
นายชินวัฒน์จันกระจ่างครับแก่นำที่จังหวัดนนทบุรี
นายนวัดเลี้ยงวัฒนาแล้วก็นายพานุพงศ์จัดนอกหรือไม้ระยอง
ในจำนวนห้าคนดังกล่าวนี้นะครับ
ก็มีส่วนหนึ่งตำรวจคุมตัวไปแล้วก็คือนายนวัดกับทางด้านของพานุพงศ์จัดนอก
อีกสามคนยังไม่ถูกจับกลุ่มแล้วหมอทศพรเองก็เข้าไปในการชุมนุมที่แยกประทุมวัน
แล้วก็บอกวิธีการป้องกันน้ำยาเคมีที่ตำรวจนั้นฉี่ใส่ไม่ให้เข้าตา
ทางโฆษกของพักเพื่อไทยเองก็แจ้งผ่านทวิตเตอร์ว่า
ทศพรจะมอบตัวในช่วงบ่ายสองโมงของวันนี้
ส่วนเมื่อคืนครับเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้ออกประกาศกำหนดสถานที่ควบคุมเพิ่มเติม
โดยกำหนดให้กองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่งค่ายพนัฐบดีศรีอุทัย
ที่อำเภอกเกาะจันทร์ชนบุรีนั้นเป็นพื้นที่ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยว่ากระทำผิด
หรือร่วมกระทำผิดตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
เป็นประกาศเพิ่มเติมจากวันที่ สิบหก ตุลาคมที่มีการประกาศสถานที่ควบคุมไว้ สอง แห่ง
ก็คือกองบังคับการต่อชดภาคหนึ่งปฐุมธานีและกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์
ค่ายนวมินทราชินีจังหวัดชนบุรี